ดีนี่สบู่เหลวอับสะออร์แกนิกอ่อนโยนปราศจากสารเคมีอันตราย
สวัสดีครับ

เอาอย่างนี้วันนี้เป็นวันทำงานอย่างสดเนี่ย
เราทำรายการสดกันวันนี้วันแรกนะครับ
ตรงกับวันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลออก

ถ้าสมมุติเราดูแล้วก็จริงแล้วสถานการณ์โควิด

วันนี้นายกใช้เวลานานมากนะฮะ

นายกใช้เวลาแถลงเนี่ยนานพอสมควร
แต่วันนี้ใครถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล

มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งกันมากมายนะคะทางฝั่ง

กัดมาสิบสองล้านได้ไปเรียบร้อย หนึ่งร้อยเจ็ดแปดเจ็ด หนึ่งร้อย

เหมือนอยู่ในจุดแบบรอบแล้วก็ใกล้ตัวมากทีเดียว

ถูกต้องนะครับผมนะฮะ

วันนี้นายกคำถามที่คนถามกันเยอะเหลือเกิน
ว่าตอนแรกทุกคนเข้าใจผิดว่านายกจะล็อกดาวน์แล้วล่ะ

เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์เราเริ่มเห็นหลักพันกว่าพันกว่าพันกว่า

ในช่วงที่เรากำลังลุ้นสลากกินแบ่งรัฐบาลกันอยู่

และต้องอันนี้มันสำคัญกว่าสลากกินแบ่งรัฐบาล

นายกเขาเขาแถลงด่วนเลย

คือทางพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

การแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้านะคะ

ในการบริหารสถานการณ์โควิดด้วยดีเสมอมา
ถึงแม้จะมีการแพร่ระบาดในช่วงที่๓

จนทำให้ประชาชนนั้นตื่นตระหนก
ซึ่งเราก็ต้องปรับมาตรการตามความจำเป็น
ตนก็มีข้อห่วงใยหลายเรื่องด้วยกัน

และการเตรียมจัดหาวัคซีนทางเลือก

ยืนยันว่าจะไม่มีการประกาศเคอร์ฟิลล์

ทั้งนี้มาตรการต่างที่รัฐบาลออกมาทุกครั้ง
ตนรู้สึกเจ็บปวดและหนักใจ
เพราะรู้ว่ามาตรการจะมีผลกระทบ

โดยเฉพาะห่วงใยผู้มีรายได้น้อย

วันนี้อยากขอให้ยึดหลักว่า

ตนไม่เคยอาฆาตหรือแช่งใคร

ไม่เช่นนั้นจะกลับเข้ามาสู่ตนเอง
ในขณะเดียวกันนายแพทย์ชเวตสัน
นามวาดรักษาราชการแทนผู้อำนวยการ

และ ภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉิน

ก็รายงานสถานการณ์ในประเทศไทยนะคะ

มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง ราย นี่ไง
ยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมนะคะ

หายป่วยแล้ว สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบ ราย
ตอนนี้อยู่ในระหว่างการรักษา

แล้วก็ยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสม

ทุกวันนี้แหละเราเข้ามาก็เจอกันเองเนี่ยยังไม่รู้

ทุกคนนนทนนท์บอกว่า

นนทนนท์ไปประชุมใส่มงใส่แมส

เดินไม่รู้ว่าไปซื้อของซุปเปอร์มาร์เก็ตหรืออะไร

คือหลายคนมากที่บางครั้งเนี่ย

ครั้งที่สองบางทีก็ยังไม่พบ
มีวันนี้ที่เราเห็นเนี่ยมีบางคนสี่ครั้ง

บางทีตรวจเจอวันที่สิบสามอย่างนี้

ในรอบของการกักตัวจริงอย่างที่คุณหมอบอกไว้เนี่ย

ใช่ต้องป้องกันตัวเองจากตรงนี้ก่อนด้วย

สรุปจากหลังจากที่นายกเขาได้แถลงการ

เพราะว่าวันนี้น่าจะเป็นวันที่กลับเข้าสู่กรุงเทพ

นะฮะหมอทวีสินก็ออกมาอธิบายมาตรการจาก

หนึ่งไม่เคอร์ฟิลล์ไม่ล็อกดาวน์
คุณสามารถเดินทางข้ามจังหวัดได้ วันนี้คุณสามารถเดินทางข้ามจังหวัดได้นะฮะแล้วก็จะมีการออกข้อกำหนดห้ามกิจกรรมที่เสี่ยงต่อแพร่โรค โอเค
เช่นงดจัดกิจการที่มีคนเยอะๆ นะฮะพวกเอาง่ายๆการสอบการอบรมการสัมมนา เสวนาประชุมอะไรพวกนั้นด้วย นะครับครับผมฮะ อือฮึ
ห้ามจัดกิจกรรมที่มีคนชุมนุมมากกว่าห้าสิบคน สวนสนุกเครื่องเล่น ปิดนะฮะสวน สนุกเครื่องเล่นปิดงดรวมตัว อืมฮะครับปิดครับ
ผับบาคาราโอเกะปิดหมด ปิดผับบาคาราโอเกะอาบอบนวด นะ กิจการที่อยู่ในข่าวอะทุกสิ่งทุกอย่างเลยสิบสี่วันนะครับ ครับ
หมายถึงซื้อกลับบ้านเนี่ย ได้ถึงห้าทุ่ม เหล้า ห้ามขายในร้านอาหารโดยเด็ดขาด โอเค อันนี้งดเลยนะฮะ
ซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านสะดวกซื้อตลาดโต้รุ่งเปิดได้ถึงห้าทุ่ม นะฮะเซเว่นอีเลฟเว่นที่เราบอกยี่สิบสี่ชั่วโมง
ตอนนี้มี ห้าทุ่มต้องปิด กลับมาปิดที่ห้าทุ่ม ต้องปิดห้าทุ่มแล้ว นะครับ ธนาคารก็ปิดบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ
ในห้าง ก็ห้าม อือฮึ อะฮะ ครับ อืม ฟิตเนส ยิม เปิดได้ถึงสามทุ่มฮะ ฟิตเนสยิมนะฮะเปิด ได้ถึงสามทุ่ม การแข่งขันกีฬาจะต้องจำกัดผู้ชมฮะ อย่างที่บอกห้าสิบคนงดงานเลี้ยงสังสรรค์ไปก่อน ทุกกรณี นะครับ ครับ อืม ครับ

ยกเว้นถ้าจำเป็นจริงต้องออกไปทำงานนอกสถานที่อย่างพวกเราเนี่ย

ผู้ติดเชื้อทุกคนนะฮะ
เขาให้กินยาอยู่บ้าน เราจะขอกินยาอยู่บ้านได้ไหม
วันนี้ผู้ติดเชื้อทุกรายต้องเข้ากักตัว
กำหนดนะครับครับอ่าวโอเค

ใช้อย่างน้อยนับตั้งแต่วันนี้อีกสองสัปดาห์
เพราะฉะนั้นจากวันนี้เรานับไปอีกสิบสี่วันเลยน้อง
วันเนี่ยจะต้องใช้มาตรการนี้ให้หมด

แต่ถ้าสมมุติเป็นตามที่หมอดูคนหนึ่งที่เขาพูดมาตั้งแต่เดือนธันวาคม
มันแม่นเหลือเกิน เป็น อืม

เขา อะอยากจะฟังสักนิดไหมฮะ เขาว่าไงมด สักนิด
เปิดให้ดูนิดนึงนะฮะ

เนี่ยเนี่ยคือแบบว่าคือเขาก็

เขาก็ยอมมาอ่านดีกว่าเพราะเปิดอย่างนี้มันจะไม่ไม่
เพราะว่า คือเขาเขาก็บอกว่าเนี่ย

เมษายนจะกลับมาระบาดหนัก
จะเริ่มจากที่อโคจร

เขาบอกว่าอันนี้เขาดูไว้ประมาณสักเอ่อ

เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเดี๋ยวทำรายการสดอาจจะต้องเชิญมา ครับ

ก็คือตอนที่ระบาดรอบสองรอบที่สอง
เขาบอกว่านี่ตอนนั้นน่ะยอดมันก็เหลือ

แล้วหลักสิบเจ็ดสิบแปดสิบถูกต้องไหม
เขาบอกไทยเนี่ยจะกลับมาระบาด
หนักกว่าเดิมเนี่ยแพร่เป็นแหล่ง

ก็คือเดือนหน้าถึงมิถุนายน

ขอโทษครับไทยจะเจอวัคซีนที่ได้ผลดีมาก

ไทยอาจจะผลิตวัคซีนเองได้

กรกฎาคมมีความผันผวนจากต่างประเทศ

การรักษาได้ผลดีมากเริ่มนิ่ง

ที่โดดเด่นได้ผลเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้

พฤศจิกายนมีความขัดแย้งทางวิชาการ
ในการรักษาทำให้วัคซีนไปไม่ทั่วโลก

โลกจะเริ่มนับหนึ่งใหม่อีกครั้งหนึ่ง

เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเป็นไปตามคำทำนาย
พฤษภามิถุนานะฮะเขาทำนาย

ไทยจะเจอวัคซีนที่ผลที่ดีที่สุด

ไทยฉีดวัคซีนแล้วเนี่ย

ถามพวกเราที่ยังอยู่กันอย่างนี้
จะได้ฉีดเมื่อไหร่วันนี้ฉันก็โทรไปถาม

พวกเราจะได้ฉีดกันเมื่อไหร่โทรไปถามหมอเก่ง

หมอเก่งบอกพี่มดตัวพี่มดเองน่าจะได้ฉีดประมาณมิถุนายน

ก็คือประชาชนทั่วไปเนี่ยเราจะได้ฉีดกันมิถุนายน

เขาบอกเลยวันนี้วันนี้สอสอที่รัฐสภาเนี่ย

วันนี้สอสอทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเริ่มฉีดกันที่สภาเนี่ย

เขาบอกเลยครับวันนี้นายแพทย์ชเวตสันนะครับ
นามวาดนะครับรักษาการ
รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองควบคุมโรคและภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉินกรมควบคุมโรคเนี่ย
เขาเปิดเผยถึงความคืบหน้าการฉีดวัคซีนในประเทศไทยว่า
ผู้ที่ได้รับวัคซีนเนี่ยวันที่สิบห้าเมษายนเนี่ย
มีจำนวน สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ โดสนะครับ
ผู้ที่ได้รับวัคซีนเข็มที่หนึ่งเนี่ยสามพันกว่าคน
ผู้ที่ได้รับวัคซีนเข็มที่สองเนี่ย หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด คน ครับ
จำนวนผู้ที่ได้รับวัคซีนสะสม
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ถึงสิบห้าเมษายนเนี่ย
ในพื้นที่ทั่วประเทศคือเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
สำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนนะครับสิบเก้าเนี่ยนะครับ

อ่าแน่นอน ใช่ครับ เหนื่อยเหลือเกิน
วันนี้พยายามโทรศัพท์ไปถามโรงพยาบาลเอกชนน้อง
บอกพี่เนี่ยมีประกันเยอะมากอืมที่นี่มี
พี่เป็นกระเทยเนาะพี่ก็ต้องทำประกันเยอะเนาะ
กลัวไม่มีเงินรักษา โถดู เป็นห่วง
ฉันมีประกันอยู่หกฉบับคือรักษาได้เต็มที่อะ
ถ้าเป็นอะทำไง ไม่มีห้องค่ะ
เขาบอกอย่างนี้เลยไม่มีห้องพี่ไม่มีห้องจริงวันนี้ต่อให้คุณอะจะมีประกันแค่ไหนนะ
ขอเข้าไปเนี่ยโทรไปขอที่เปาโลเลยเมื่อกี้เนี่ยบอกว่าเนี่ยมาดำรักษาที่นี่มาต
มันเต็มหมด วันนี้มันเต็มหมดเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นทำให้เห็นว่าแม้คุณจะมีเงินประกันมันไม่ได้ โซนนั้นก็มีห้องจำนวนจำกัด
มีที่อยู่ให้คุณอยู่นะครับ ในขณะเดียวกันวันนี้เราต้องไปฉีดบุคลากรทางการแพท
ก่อน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประชาชนที่พื้นที่เสี่ยงเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ที่มีโรคประจำตัวเนี่ย สี่เปอร์เซ็นต์
ผู้ที่มีอายุหกสิบขึ้นไป ห้าจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ เจ้าหน้าที่อื่น
ฮะ คำถามครับประชาชนทั่วไปอย่างเราเนี่ยจะได้รับฉีดวัคซีนเนี่ย
เมื่อไหร่ คุณหมอเขาบอกอย่างนี้ เราจะได้รับจากซิโนแวคเนี่ย
สองแสนโดสแปดแสนโดสแล้วก็หนึ่งล้านโดส
จะตามลำดับครับยืนยันว่าไม่ได้ล่าช้าแต่วัคซีนเนี่ย
มันมีจำนวนจำกัด ซึ่งในช่วงที่ได้รับวัคซีนในปริมาณมาก
คือมิถุนายน มิถุนายนเนี่ยเราจะได้หกล้านโดส โอเค
เหมือนคำทำนายเลยเขาบอกมิถุนาเริ่มคลี่คลาย มิถุนายนเนี่ย
เราจะได้หกล้านโดสจากแอสต้าเซเนกาประชาชนทั่วไป
จะได้เริ่มนับฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับช่วงนี้ จากนั้น
กรกฎาคมเราจะได้มาอีกสิบล้านโดสครับเพราะฉะนั้น
เราจะต้องต่อสู้กับมันอะไรเมษา พฤษภามิถุนาเมษา
โอเค สามเดือนเนอะ สามเดือน มิถุนาเราถึงได้เริ่มฉีด
ถูกต้องไหมกว่าเราจะไปได้อีกสิบล้านโดสเนี่ย
คือกรกฎาคม นะครับวันนี้ Let's Go in Love ครับ
เขาได้โพสต์ภาพจากผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งซึ่งผู้เป็นผู้ป่วยโควิด
ปรากฏว่าตอนนี้คืออะบางทีนี่นี่รู้สึกอันนี้จะเป็นที่ไหนไม่รู้ล่ะ
เหมือนมันมีการจับกลุ่มเล่นไพ่กันอะ นะฮะ โดยระบุว่า ครับ อันนี้ เชียงใหม่
น่าไล่กลับไปนอนรักษาตัวที่บ้านเนาะโรงพยาบาลสนาม
ให้ผู้ติดเชื้อไปพักรักษาตัวรักษาระยะห่าง
แต่มีคนไปรวมกลุ่มกันตั้งวงไพ่กันอีกคนป่วยอีกหลายคนยังไม่มีเตียง
แต่พวกนี้มาจากเล้าแหล่งแพร่ระบาดหลักเลยกลับไปมองเป็นเรื่องสนุก
ทางด้านแฟนเพจของควายบวกโซเชียลแอร์ไลน์นะฮะก็ได้เผยคลิปขณะที่ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เนี่ย
ต่างนั่งจับกลุ่มคุยกันโดยไม่มีการเว้นระยะห่างเนาะ

ผู้ที่ติดเชื้อแล้วอยู่ในโรงพยาบาลสนามเนี่ยไม่ต้องเว้นระยะห่างแล้วเหรอ
หรือรอหายพร้อมกันแล้วก็กลับบ้านพร้อมกัน
ซึ่งเมื่อโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปเนี่ยก็เริ่มมีความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
โดยส่วนใหญ่ว่าทำไมเขาอยู่กันสบายจัง
นะฮะซึ่งล่าสุดเขาบอกว่าคนที่โพสต์คลิปแบบนี้แล้วก็ออกมาเผยแพร่มีความผิดนะฮะ

มีความผิดตามกฎหมายเพราะว่าเขาอยู่ในสถานที่เป็นโรงพยาบาลสนามเนี่ย
เขาห้ามถ่ายหรือว่าห้ามนำเรื่องราวในโรงพยาบาลสนามออกมาเผยแพร่ด้านนอก
เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นนะมีการจับกลุ่มนั่งคุยกันแล้วก็มีการจับกลุ่มเล่นไพ่กัน
ซึ่งตอนหลังเนี่ยล่าสุดเลยเขาบอกว่าถ้าใครนำคลิปแบบนี้ออกมาแล้วจะถือว่ามีความผิดนะฮะ

ซึ่งไม่ใช่แค่นำคลิปออกมานะแต่จริงเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ให้ไปนั่งรวมตัวกันในนั้นอยู่แล้ว

ว่าไปนั่งเล่นเกมหรืออะไรอย่างเงี้ยดังนั้นช่วงนี้ก็พักผ่อนเถอะเนาะ
ครับผมเขาบอกว่าการพักผ่อนหรือว่าการนอนเป็นสิ่งที่ทำให้ร่างกายฟื้นฟูเร็วที่สุด
นะครับแล้วก็ แม้แต่ถ้าอยากเอาจริงนะ อันนี้ก็กักตัว แต่คนที่เล่นสงกรานต์ไม่น่าด่ากว่าหรอ

อันนั้นเขาห้ามแล้วว่าเราไม่มีการจัดแต่บางพื้นที่ก็มีการจัดการเล่นน้ำสงกรานด้วย
ดังนั้นเดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่าอันนี้เนี่ยทางกฎหมายน่าจะโดนแน่เลย
ล่าสุดถ้าเป็นผู้กำกับการสภที่เป็นเจ้าของพื้นที่โดนสั่งย้ายเรียบร้อยแล้ว นะครับผมอืม
แล้วก็รวมถึงมีบางหมู่บ้านที่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยทำหนังสือให้อนุญาตเล่นได้ด้วย
ถือว่าเป็นขนบประเม ประเพณีวัฒนธรรมที่เขาแบบทำทุกปีอันนี้ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าทางการจะว่ายังไงกันบ้าง
สรุปแล้วอีฟติดไหมติดฮะ
ติดติดทั้งแฟนด้วยแล้วก็อีฟนี่ก็คือระวังระมัดระวังตัวดีมาก
เพียงแค่ตัวเองเนี่ยไปประชุมที่บริษัทของตัวเองแล้วก็ไปประชุมกับพนักงานทั้งหมดห้าคน
แล้วก็คิดว่าพนักงานเนี่ยไม่น่าจะเป็นอะไรก็เลยถอดแมสในช่วงที่แกประชุมกัน
ซึ่งผลตรวจออกมาแล้วพนักงาน ห้า คนติด สาม คน

แล้วน้องอีฟก็เลยติดมาด้วยครอบครัวก็ติดมาด้วยนะครับ
แต่คุณเจสัญญังล่าสุดเขาบอกว่าไงรู้ไหมอืม
ระหว่างรอทางโรงพยาบาลติดต่อกลับมาอีกครั้ง
ตอนนี้ผมได้กักตัวแยกห้องจากน้องอีฟก็คือแฟนเขาอีกทีหนึ่งด้วยถูกต้องไหมฮะ
ทันทีครับใส่หน้ากากสองชั้นและเพิ่มความระมัดระวังมากอีกเท่าตัวหนึ่ง
เขาบอกว่าเขาก็งงเหมือนกันว่า

เขาไปไหนอ๋อนี่เขามีไทม์ไลน์บอกอยู่ว่าเขาไปที่ไหนมาบ้าง

ถ่ายงานโฆษณาแล้วในที่กองถ่ายโฆษณามีคนที่ติดโควิด

แล้วรอบนี้คลัสเตอร์เยอะมากนะคะณวันนี้ที่แยกไปตามจังหวัดต่าง
ที่เกิดขึ้นนี่คือแบบมีเกือบทุกจังหวัดเลย
กาญจนบุรีนครสวรรค์โคราชสงขลาอะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นตัวเลขหลังจากนี้มีคลัสเตอร์เป็นกลุ่มเยอะมาก

ในช่วงวีคนี้จนถึงวีคหน้าเนี่ยก็ต้องอาจจะต้องถ้าใครที่แบบไปนั่นจริงได้ก็ work from home
หรือถ้าไม่ได้จำเป็นต้องออกไปข้างนอกจริงช่วงนี้อาจจะต้องกักตัวนิดนึง
ระมัดระวังกันก่อนถือว่าช่วยกันอีกรอบนึงเนอ

มาถึงหนึ่งเรื่องราวกันบ้างครับเป็นเรื่องราวที่โอ้โหโลกโซเชียลสนั่นเลย

พนักงานร้านโดนัทชื่อดังครับคุณผู้ชมครับ
ลูกค้าเนี่ยไปผลักลูกค้าครับล้มลงพื้นอย่างแรง
ชาวเน็ตก็มาเผยอีกมุมนะฮะดูภาพครับ
นะฮะพนักงานไปผลักเนี่ยฮะเหมือนเอาเรื่องนะฮะดูฮะ

ไม่รู้ไปโกรธมาจากไหนนะฮะ
ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ
ในขณะที่พนักงานร้านโดนัทชื่อดังครับ
ทำร้ายร่างกายลูกค้าจนล้มลงนะครับผม
พร้อมทั้งตะโกนด่าทอนะครับ
โดยระบุว่าณห้างดังย่านรังสิตครับ

ลูกค้าไม่ใช่พระเจ้าแต่ลูกค้าคือคนสำคัญ
งานบริการต้องอดทนนะฮะอดกั้นอย่างมากถึงมากที่สุด
เราสามารถใช้กฎหมายได้ถ้าหากถูกกระทำนะครับ
พนักงานก็คนคนหนึ่งเหมือนกัน
มนุษย์ป้ามนุษย์ลุงจำไว้กระแสสังคมมันแรง

ต่อมาทางเพจเนี่ยก็ได้เปิดเผยข้อความนะครับ
จากผู้ที่อ้างว่าอยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
ระบุว่าผมทำงานอยู่แถวนั้นครับ

พนักงานเนี่ยจัดของให้ลูกค้าคนนั้นผิดฮะ
แล้วลูกค้าเนี่ยครับแล้วเขาเนี่ยก็ไปว่าลูกค้าคนนั้น
ที่พนักงานเนี่ยเขาขอโทษตั้งสามรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ลูกค้าคนนั้นก็เข้าไปว่าพี่พนักงานถึงหลังร้าน
คือด่าหน้าร้านไม่พอเข้าตามไปด่าถึงหลังร้านเลย
หลังจากนั้นเนี่ยตามคลิปเลยครับนะฮะ
ตนก็ซื้อขนมกับพี่พนักงานคนนี้บ่อย

อันนี้เป็นอีกหนึ่งเสียงนะฮะจากคนที่เห็นในการ

ที่เข้ามาให้ข้อมูลว่าพนักงานคือจัดสินค้าให้ป้าเขาผิดค่ะ
หรือไม่สวยอะไรประมาณนี้แหละนะครับ
แล้วพนักงานเนี่ยก็ได้ขอโทษนะครับ
คงจะจัดสินค้าให้ใหม่แต่ป้าเนี่ยก็ด่าตำหนิไม่เลิกฮะ
ตอนเกิดเรื่องเนี่ยได้ยินเสียงตุ๊บ
วิ่งไปดูเนี่ยป้าวิ่งไปแล้วนะครับผม
ซึ่งป้าก็ไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาล
คาดว่าจะเอาเรื่องพนักงานต่อไปนะครับ
ได้รับทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับผม
ตามคลิปการกระทำของพนักงานทางบริษัทรู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้ง
และขอน้อมรับทุกความผิดทุกประการในเบื้องต้นเนี่ยทางบริษัทพยายาม
อย่างสุดความสามารถที่จะติดต่อเพื่อกราบขออภัยลูกค้าเป็นทางการนะครับ
แล้วก็ยืนยันว่าพร้อมจะดูแลความรู้สึกลูกค้าอย่างเต็มที่
ในส่วนของพนักงานคนดังกล่าวทางบริษัทเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
ได้ดำเนินการสอบสวนหาข้อเท็จจริงเพื่อปฏิบัติตามกฎและก็ข้อบังคับของบริษัทต่อไป
ทางบริษัทยินดีน้อมรับทุกความคิดเห็นแล้วก็ข้อแนะนำเสนอต่าง
เพื่อนำมาปรับปรุงพัฒนาคุณภาพการทำงานแล้วก็ให้บริการของร้านค้าให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะ

นะครับผมก็อาจจะไปต่อว่าหนักมากแล้วก็เก็บอารมณ์ไม่อยู่
เก็บทรงไม่อยู่ตามไปวาดไปด่าถึงหลังร้าน

แล้วก็พนักงานก็นะพอเจอว่าเจอด่าเยอะก็เลยขึ้น
ก็เลยมีคลิปอย่างที่เห็นนะฮะนะครับ

นั่นแหละฮะก็เป็นเรื่องเป็นราวกันเกิดขึ้น

สงการผ่านไปหกวันที่จริงเรายังนับไม่ได้หรอกเราจะต้องไปนับวันอาทิตย์นู่น

ไปบ้านพ่อกับบ้านตัวเองเนี่ยไทม์ไลน์ง่ายมากเลย

จริงแต่ก็ไม่รู้ว่าที่น้อยก็คือลูกน้องเราแต่ละคนไปไหนมาบ้างหรือเปล่า

รู้สึกตัวเองไข้ขึ้นเลยอะอ่านข่าวไปอ่านข่าวมาไข้ขึ้นเลยอะ

ตัวเราเองนี่ทำลายง่ายมาก สามสี่ วันนี้คือสงกรานต์บ้านพ่อ

ตอนนี้นะมันน้อยอะมันน้อยอะ มันน้อยอะ
เมื่อกี้มีคนเขาพูดแล้วว่าตอนนี้คือหลายที่นะฮะ
หลายโรงแรมก็กำลังจะให้ความร่วมมือกับทางคุณหมอ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราดูกันว่าแต่ละเจ้าของธุรกิจหลายธุรกิจเนี่ย
มาจับมือกับภาครัฐแล้วล่ะที่จะต่อสู้โควิดครั้งนี้ไปด้วยกันน่าจะกระจายไปทุกจังหวัด อืมนะฮะก็กาจะตกแล้ว

เขาบอกว่าสามวันแรกสี่วันแรกไม่รู้สึก
วันที่ห้าเขาบอกว่าไทม์ไลน์ทุกวันนี้มันจะเป๊ะหมด

ไข้ขึ้นสูงปุ๊บแล้วเพื่อนมะดำคนที่เป็นแฟนมะตูมเก่าอะ

บอกพี่มดมันเหนื่อยมันแบบว่าโอ้โหแบบ

นั่นคือแบบตอนที่เขาเป็นใช่ไหม เขาเป็นอยู่ที่อเมริกา

ตรงที่ติดยาโครู้สึกจะเป็นยาโคอัดเข้าไปเพราะอเมริกาเขาไม่ได้ให้อะไร
เขาบอกว่าจะไปว่าเรื่องภูมิ

อืม โอ้โยยศวดีวิ่งวันละกี่สิบกิโล โยนี่ เออ แข็งแรง
นักวิ่งอาชีพอู้เช้าไอ
ติดคอ โห มีทั้งเฟซมีทั้งที่กั้น ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นะ เขาบอกว่าโยยศวดีอะ

ธอนน่ะ ใช่ไหมล่ะ เพชรจ้า ถูกวิ่งอย่างวลีอะ ใช่

ถูกต้องแข็งแรงนะแข็งแรงทุกคนด้วย
นะฮะ อืม แล้วดูไทก้า ไทก้าเด็กน้อยอะ
อันนี้เขาแสดงผลแบบผลออกมาช้ากว่า
อืมนะฮะ
ก็เป็นทั้งครอบครัวไทก้าครอบครัวน้องอุ้มด้วย
ก็ติดมาครบเรียบร้อยแล้วนะครับผม

ถึงบอกว่าพ่อไกลกันหน่อยดีกว่า

ฉันไม่เคยหยุดนะเกิดสงคิดถึงพ่อขึ้นมาซะอย่างนั้น
ไม่คิดถึงแล้ว ครับผมนะฮะ แยกจากกันก่อน แยกก่อนบ้านใครบ้านมันก่อนเออ
หวายก็ต้องมาแล้ว โอ้เมย์ฉันหมดเงินค่าตรวจเลือดเยอะมากเนี่ย
จิ้มทุกวัน โหจิ้มเป็นผู้ป่วยจิ้มเป็นผู้ป่วยเบาหวานเลย ก็บอกมดตรวจเองเลยเหรอ นี่ไงใครจะเข้าบ้านเนี่ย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
กลับมาดูค่ะสงกรานต์หกวันยอดผู้เสียชีวิตอยู่ที่ประมาณสองร้อยสามสิบแปดรายด้วยกัน นะคะ สัก ครู่เดียวครับ
ท็อปคันทรี่หัวม้าหอม
เอาละครับกลับมากันแน่นอนวันนี้เรายังต้องติดตามยอดผู้เสียชีวิต ใช่
มากมายแต่ยังติดตามไม่ได้อะมันจะต้องอีกสักแป๊บนึงสักวันอาทิตย์อะ
เพราะว่าอันนี้เขาบอกมาแค่ในหกวันที่ผ่านมาค่ะซึ่งนายอัศสิทธิ์สัมพันธรัฐรองปลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะ
ก็เป็นฐานะประธานคณะอนุกรรมการพิเศษเฉพาะกิจศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนตลอดทั้งปี
เปิดเผยว่าช่วงเทศกาลสงกรานนะคะที่ผ่านมาเนี่ยหกวันนะคะมีการรวบรวมสถิติอุบัติเหตุทางถนน
โดยพบว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็คือหนึ่งเลยเนี่ย ดื่มแล้วขับร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดสามหนึ่ง
ขับรถเร็วร้อยละ สามสิบจุดสามห้า ยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุด
ก็คือรถจักรยานยนต์อันนี้ร้อยละ แปดสิบแปดจุดเจ็ดเก้า เลยทีเดียวค่ะ อือฮึ
ส่วนใหญ่เนี่ยเกิดบนเส้นทางก็คือเส้นทางตรงนะคะร้อยละหกสิบเอ็ดจุดหกหก
ถนนในอบตหมู่บ้านร้อยละ สี่สิบสามจุดหนึ่งสาม ถนนกรมทางหลวงร้อยละ สามสิบจุดหกเจ็ด
ครับ ช่วงเวลาที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาหนึ่งนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกา อืม
ช่วงเย็นโพเพโพเพผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตสูงสุดอยู่ในช่วงอายุ สี่สิบถึงสี่สิบเก้า ปี
ครับอยู่ที่ร้อยละ สิบห้าจุดหกสาม ทั้งนี้เนี่ยก็มีการจัดตั้งจุดตรวจหลัก หนึ่งพันเก้าร้อยห้า จุด อือฮึ
เรียกตรวจยานพาหนะนะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ คัน ครับ
มีผู้ถูกดำเนินคดีรวม สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด ราย มีความผิดฐานก็คือไม่มีใบขับขี่ อือฮึ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสิบแปด ราย ไม่ สวมหมวกนิรภัย หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยห้า ราย อืมฮะ
โดยจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุด ก็คือจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ สิบห้า ครั้ง ครับ อือฮึครับ
จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุดก็คือกาญจนบุรี เชียงใหม่ นครราชสีมา ระยอง หนองคาย อ่าฮะ
แล้วก็จังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสูงสุดได้แก่ปราจีนบุรี สิบห้า คน ครับ
รุปอุบัติเหตุทางถนนสะสมในช่วง หก วันของการรณรงค์นะคะ เกิดอุบัติเหตุรวม สองพันหนึ่งร้อยสิบสาม ครั้ง
มีผู้เสียชีวิตรวมสองร้อยสามสิบแปดรายแล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บ สองพันหนึ่งร้อยสิบหก คน
จำนวนจังหวัดที่ไม่มีผู้เสียชีวิตมีอยู่แปดจังหวัด
จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุดก็อย่างที่บอกไปนครศรีธรรมราชอันนั้นเก้าสิบเอ็ดครั้ง ครับ
จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุด เชียงใหม่ค่ะมีเก้า ราย แล้วก็ถ้าเป็นผู้บาดเจ็บสูงสุด อือฮึ อืม ครับ
อยู่ที่นครศรีธรรมราชอีกเก้าสิบหกคนด้วยกัน นะฮะตัวเลขล่าสุดเลยหกวันนะครับ
วัน ก็เดี๋ยวรอดูวันนี้แล้วก็เสาร์อาทิตย์ ครับผม
เพราะว่าหลายคนจริงในช่วงปีนี้บางคนก็ทยอยกลับกันมา
ตั้งแต่แบบช่วงเมื่อวานวันนี้ก็เริ่มมีคนทยอยกลับมาเหมือนกัน
เพราะกลัวรถเยอะวันเดียวกันนะฮะก็เลยค่อยทยอยกลับมานะฮะ
อีกหนึ่งเรื่อง ค่อนข้างจะน่าเป็นเรื่องเศร้าเหมือนกัน ครับ
คือช้างพังเชอรี่ ชื่อนี้นางดังนางดังนางเป็นช้างที่ดังอยู่แล้วเนาะ
พังเชอรี่เนี่ยนางดังอยู่แล้วฮะพังเชอรี่ไปทำร้ายคนเสียชีวิตครับ
หน้าจังเกอร์เฮาวส์เขาใหญ่เลยฮะที่นครราชศรีมา
โดยเหตุเนี่ยเกิดวันที่สิบห้าเมษายนที่ผ่านมา
คุณดูนะฮะกล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถจับภาพได้
ขณะที่นายราชันขอสงวนนามสกุลไว้แล้วกัน
นักวิชาการสุขาพิบาลชำนาญการพิเศษคุณดูดูดิดูดิ
น้องเข้างวงตะวัดพับ ดูดิ โอ้นี่ โอ้โห
นี่เพิ่งเคยเห็นนะฮะเนี่ย แล้วกลางวันแสก โอ้โห

หน้าจังเกอร์
เฮาส์เขาใหญ่ นะครับปรากฏ เขาเนี่ย เดินนำอ้อย นิ่ง เลยฮะ
เน้นนะเดินนำอ้อยเนี่ยไปให้ช้าง อ๋อจะเอามาให้น้องด้วย
เอาอ้อยเนี่ยไปให้ช้างกิน ก่อนที่จะถูกช้างเนี่ยอืม
ทำร้ายจนเสียชีวิตตามที่เราได้ดูข่าวกันมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ นี่ เป็นอุทาหรณ์นะฮะ
เอาอ้อยไปให้ช้าง เน้น ไม่ได้ไปแย่ โอ้โห
ไม่ได้ไปอะไรเลยเอาอ้อยไปให้มันกิน
ดูดิ ดูสิ โอ้โห
ของคุณราชันเนี่ยเดินทางไปรับศพที่ห้องดับจิต
โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาครับ
ซึ่งบรรยากาศแน่นอนเต็มไปด้วยความโศกเศร้าอยู่แล้ว
ภรรยาของราชันเนี่ยคุณราชันเนี่ยถึงกับกั้นน้ำตาเอาไม่ไว้ไม่ไหวเลย
ครจะไปคิด เป็นลมล้มพับไปเลยล่ะ ช็อกมาก
กลับมาจากไปรับลูกชายที่กรุงเทพมหานครไปรับลูกกลับมานะฮะ
ก็ไปแวะพักที่เขาใหญ่มีภรรยาแล้วก็ลูกรวมสี่คน
พอตื่นเช้ามาก็ได้ขับรถขึ้นไปไหว้สาร เจ้าพ่อเขาใหญ่ฮะ
ไปขอความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองครับขาลงจากเขาใหญ่
ปรากฏว่าเห็นช้างเนี่ยมันอยู่ริมถนนธนรัฐก็เหลือไปเห็น
ช้างเนี่ยมันอยู่ริมถนนธนรักษ์ ด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นคนรักช้าง
เป็นคนรักช้างมากนะฮะจึงจอดรถไว้ข้างตรงตรงข้ามถนนตรงฝั่งอะ
แล้วก็เดินไปซื้ออ้อยนำไปให้ช้างกิน โดยที่ไม่คิดว่าไอ้ความปรารถนาดีครั้งเนี้ย ครับ
จะถูกท้าช้างเนี่ยทำร้ายจนแบบว่า เสียชีวิตซึ่ง เสียชีวิต คาที่มด
ควานไม่อยู่ห้ามเข้า อืม อ๋อเขาเขียนไว้อยู่แล้ว
ทางนี้ผลชนสูตรนะฮะศพทีมแพทย์ระบุว่าอวัยวะภายในของน้องชายเนี่ย
ถูกเช้าใช้เท้าหน้าทั้งสองเนี่ยเหยียบจนเหลวกระดูกหักหลายท่อน
คดีความทราบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสพหมูศรีเนี่ยฮะได้แจ้งความเอาผิดกับควานช้างไปที่เรียบร้อยแล้วในข้อหา
กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย โอ้โหนะฮะ
เพราะว่าตอนที่พี่เขาเอาอ้อยเข้าไปเอาเข้าไปให้เนี่ยไม่มีควานอยู่ด้วย
ไม่มีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลช้างอยู่ด้วยนะครับโอ้โหอะไรก็ไม่ทราบแต่เป็นภาพที่ค่อนข้างสลดเลยทีเดียวนะครับ
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับนะฮะน้องโกรธมากเลยไม่รู้ว่าน้องโกรธอะไรมานะ
อืมนะครับทีนี้เราก็เป็นคนอีกหนึ่งคนเหมือนกันที่เห็นช้างแล้วก็ชอบเข้าไปให้อาหารนะเนาะ
ตอนนี้กลัวเลยล่ะเวลาเจอเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมที่ชมอยู่นะครับ
อืมมาถึงอีกหนึ่งเรื่องกันบ้างฮะโซเชียลแชร์สนั่นนะครับ
เอารถไปซ่อมที่อู่ฮะ งานนี้เนี่ยมีจัดแสดงโชว์กันด้วยฮะ อา
ทำไปได้ยังไงนะครับกลายเป็นเรื่องที่พูดพูดถึงมากที่สุดนะครับผม
บนโลกออนไลน์หลัง เฟซบุ๊ก นะครับไกด์อุบลนะฮะนะครับผม
ได้โพสต์ภาพพนักงานศูนย์รถนะครับกำลังเล่นกับแม่แรง
โชว์อยู่กลางอู่เลยทีเดียว นี่ฮะแม่นะครับผมคิดว่าเป็นจระเข้นะครับอืม
เอารถมาเช็คที่ศูนย์นะครับพร้อมระบุว่าเอารถมาเช็คที่ศูนย์
ระหว่างรอก็ดูโชว์กันไปเครดิตภาพเอามาจากกลุ่มไลน์นะครับ
โดยภาพดังกล่าวจะเห็นว่าพนักงานได้โชว์การเล่นกับแม่แรงนะครับ
ให้เหมือนกับเล่นกับจราเข้ที่ฟาร์มนะครับผม
จราเข้ทำแบบที่ชอบทำกันนะครับอ่าทั้งเอาปากคาบ
เอาหัวไปอยู่ตรงร่องปากบ้างล่ะเอามือไปอยู่ตรงร่องปากบ้าง
งานนี้ชาวเน็ตก็รีบเข้ามาคอมเมนต์แซวกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว
โดยส่วนใหญ่ก็บอกว่าพนักงานคนนี้น่าจะเคยทำงานที่ฟาร์มจราเข้มาก่อน
บางคนก็แซวว่าทำแบบนี้เดี๋ยวโดนเตือนข้อหาเล่นในเวลางานนะจ๊ะ

แต่ละสงการใครว่าแรงไม่แรง
แรงจริงคุณดูขนาดหมาเลี้ยงไว้ที่บ้าน

คุณคิดดูวันนี้เขาเพิ่งประกาศมาว่ายังไงไหมมันเศร้า

คือนายวิสิตเนี่ยถูกเจ้าใจแอ้นซึ่งเป็นสุนัขสายพันธ

เขาเลี้ยงมาสองปีแล้วถูกสายพันธุ์อเมริกา

หมาเนี่ยเลี้ยงมาตั้งแต่สามเดือน
กัดจนบาดเจ็บสาหัส ครับ

คอด้วยแล้วก็มีหลังหูเปิด
แล้วก็มีบาดแผลตามร่างกายหลายจุดเนี่ย
ช่วยส่งผสมโรงพยาบาลที่โรงพยาบาลชนบุรี

ไม่รอดแล้วจริงจริงคือไอ้เจ้าใจแอ้น

ก็ต้องเอาไปดูแลตัวคือภรรยาของเขาเนี่ย

ส่วนจะเป็นวัดไหนอีกทีอาจจะต้องมีการแจ้ง
เขาบอกว่าบ้านเนี่ยค่อนข้างจะเงียบเหงาเลยล่ะ

ใครจะไปคิดว่าหมาในบ้านกัดตาย
เหมือนเมื่อกี้เนี่ยใครจะไปคิดนี่คุณดูอ๋อตัวใหญ่ ตัวใหญ่ มากบอส ถูก ใช่ แล้วเขาบอกว่าพันธุ์นี้จริงๆแล้วเนี่ยไม่ควรนำมานอนด้วยกันเพราะว่า เขาเป็น guardด็อกก็คือแบบว่าเป็นสุนัขที่คอยเฝ้าระวังอยู่ที่บ้านก็คือเป็นสุนัขที่คอยแบบ น้องจะตัวใหญ่กว่าใหญ่กว่าพิทบูแบบ พันธุ์ปกติอะค่ะๆอืม อืม
ก็คือเป็นผู้พิทักษ์เรานะฮะไม่ควรเอามานอนด้วยแต่ว่าเจ้าของเนี่ยเอาเขามานอนตั้งแต่สามเดือนจนถึง ใช่คิดว่ามันจะ คิดว่ามันจะเชื่อง
แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยวันที่เกิดเหตุเนี่ยเขาก็โดนขย่ำแล้วก็ไม่มีใครมาแล้วก็ลูกเขาลูกชายเขากลับมา อ่ามาเห็นก็เลือดตอนนั้นก็เต็มพื้นบ้านไปหมดแล้ว แล้วก็กัดศีรษะ อืม
เปิดเห็นกระโหลกเลย สุดท้ายน้องก็คือต้องใช้ตัวยิงยาสลบ
ให้เขาหยุดไม่งั้นจับเขาไม่ได้อีกเหมือนกัน ถูกต้องนะฮะ มันคือ
เสือเนอะ เนี่ยดูสิต้องให้เขานิ่งอะไม่งั้นใครก็คือเข้าไปไม่ได้อย่างเงี้ย ถูกต้องนะครับเขาบอกเขามันคือสุนัขคอยเฝ้าระวังให้กับคนมากกว่าที่เราจะเลี้ยงแบบสุนัขสวยงามนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เขาบอกว่า จริงๆแล้วที่บ้านนี้เขาก็เลี้ยงแบบเลี้ยง เหมือนกับเป็นลูกสุนัขที่เขาคิดว่ามันน่ารักอะแล้วเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กก็ โอ้ย
ให้แบบว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยนำไปไว้ที่มูลนิธิของเขา
จะเลี้ยง อืม เขาบอกว่ามันโหดมากมันดุมากเห็นเหตุการณ์แบบนี้
กัดคือขย่ำที่คอแล้วก็หลังหูก็เปิด ขนาดคนให้ข้าว

นะฮะดูจากสังเกตดีไม่ว่าจะช้าง
หรือว่าจะเป็นสุนัขตอนนี้อารมณ์แบบ
ดุร้ายมากเกิดขึ้นจากอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกัน
อายุห้าสิบกว่างั้นเลยทั้งสองคนเลย

อืมนะครับช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
เคที่ดอร์ Speed White ซี ซี Cream อัพผิวใสพร้อมกันแดด เอาละครับแน่นอนฮะ
หลายคนเบ้นจิรายุ

โอ้โหสี่ครั้งในสิบสามวัน

จากนั้นเนี่ยเจออะไรบ้าง
เป็นเรื่องที่มีการแชร์แล้วก็พูดถึงกันอย่างมากเลยนะครับ
จิรายุจันวงหรือเบ้นขมคอเนี่ยคนนี้

เขาโพสต์เล่าประสบการณ์การตรวจโควิดถึงสี่ครั้ง
ไปร้องเพลงที่

อาชีพเขาเป็นนักร้องถูกต้องไหมคะเขาเป็นนักร้อง

ถือว่าเขาเป็นคนที่กลุ่มเสี่ยงสูงนะฮะ
แต่ปรากฏผลการตรวจออกมาเนี่ย

เจ้าหน้าที่หาผลเจอเป็นลบฮะรอบ

ตรวจครั้งที่สองวันที่ห้าเมษา
ไปตรวจที่สถาบันบำราชนราดูลผลเป็นลบ

ตรวจครั้งที่สาม เจ็ดเมษาห่างกันสองวัน

เดินทางไปรับวัคซีนแล้วก็คุยกับคุณหมอ
ถึงเรื่องการสัมผัสเชื้อครั้งสุดท้ายในวันที่สองเมษายน
ซึ่งหมอบอกว่ารอบแรกตรวจเร็วเกินไป
เพราะฉะนั้นคุณจะต้องทิ้งไว้ห้าวัน

ตรงกับวันที่แปดเมษายน

แล้วก็รับวัคซีนในวันเดียวกันเลย
ปรากฏวันที่สี่นะครับ

สี่เริ่มต้นจากสิบสองเมษายน

แต่ส่วนใหญ่มันจะสักอาทิตย์หนึ่งเนาะเจ็ดวันเจ็ดวัน

ครั้งที่สี่สิบสองเมษาไม่ได้กลิ่นเว้ย
ไปตรวจใหม่วันสงการเลยสิบสามเมษายน
ผลออกมาว่าวันที่สิบห้าเมษายนคือติดเชื้อ

สี่วันเพราะบางครั้งเนี่ยเชื้อมันไม่แสดงอาการ มันไปแสดงอาการวันอาทิตย์ท้าย
ก็มีการทำหนังสือแจ้งระบุว่าณนนณนนกรพัฒน์นะฮะ
เกิดพันธุ์เนี่ยเป็นนักแสดงในสังกัดเนี่ยได้เข้ารับการตรวจเชื้อโควิดสิบเก้า
วันที่สิบสี่เมษายนทางโรงพยาบาลได้แจ้งว่าผล นะฮะพบเชื้อนั่นแหละ
โดยไทม์ไลน์ส่วนใหญ่เดินทางไปถ่ายงานหลายที่อยู่เหมือนกัน โถลูกเอ้ย อ่าฮะ นะฮะ
ว่านวันวานได้ตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้ารอบสองผลปรากฏว่าพบเชื้อ อืม
เพราะมีผู้ติดเชื้อที่ร่วมประชุมในออฟฟิศเดียวกันครับ
ต่อไปครับ มาร์คศิวัตร มาร์คศิวัตรออกมาโพสต์แจ้งข่าวทุกคนครับ
มาร์คโอ้กูอ่านนี่เจ็บคอแล้วฮะ อ๋ออันนี้ไม่เกี่ยวกับโควิดน่าจะอ่านเยอะ
ก็ขอน้ำหน่อย ต้องกินน้ำหรือเปล่าคะ ไม่เกี่ยวแล้วไข้ขึ้นแล้ว
โหจะไปกลัว เออดูสิ ก็ดูแต่ละที่ ไล่มาเนี่ย ที่ทำงานที่ฉันอยู่ทุกวันนะ
เออฮะมาฮะมดเนวดายอยู่แล้ว หนูว่าป่านนี้เขาฉีดทุกวันอะ
ฆ่าเชื้อทุกวันอะ ถูกนะฮะโทรหาบุ้งใบหยกได้ไม่มีปัญหาไม่มีห้อง
มาร์คศิวัตรได้ออกมาโพสต์แจ้งข่าวกับทุกคนว่ามาร์คยอมได้ได้รับผลการตรวจโควิด สิบเก้า แล้วครับ ครับ
ครั้งที่สองของมาร์คผลออกมาเป็นบวกครับพบเชื้อโดยไทม์ไลน์ว่าสัมผัสกับผู้ติดเชื้อนั่นแหละ
ครับผมล่าสุดเจสัญญังนะครับผลตรวจออกมาเป็นบวกติดเชื้อโควิด สิบเก้า
เขาไปถ่ายรายการร่วมกับผู้ติดเชื้อในสตูดิโอแห่งหนึ่งถูกต้อง
ถูกนะฮะนะฮะเมื่อเช้านี้พี่เชาจัดรายการก็มีพี่ชายของมาริโอ มาโคก็ติดแล้ว ติดแล้ว
เอา ง่ายๆ ชับปุ๋ย โอ้ เตะ ฟุตบอลสู้ ตายอะเม เรียบร้อย นะฮะ อืม นัก ฟุตบอล ชัดเจน ครับ ผมนะฮะ
ก็ฉันถึงบอกว่าถ้าโยยศวดีติดได้ทุกคนทุกคนติดได้หมด
มันไม่เกี่ยวกับภูมิแล้วนะ อืม ถูก โยวิ่งวันละสิบยี่สิบโลอย่างต่ำ
โยไม่วิ่งนะห้ากิโลอะแล้วไม่ได้ไม่ได้วิ่งบนลู่นะ
อ่าฮะอืมนะฮะอันนั้นก็ออกกำลังกายเยอะมากนะครับ
ทิวลิเดียล่ะ แข็งแรงโอ้มีภูมิต้านทานอยู่
โหแมททิวแต่แมททิวเขาบอกว่าโอเคมันก็แปลกว่าภูมิอะ
เขาสูงขึ้นอืมเวลาติดมาแล้วเนี่ยภูมิสูงขึ้นอืม
เพราะว่าเขาเทสล่าสุดก็มีแมททิวแล้วก็ลิเดียแล้วก็มีคุณน้าของเขา
นะครับเอาเอาเลือดเนี่ยมาตรวจกันว่าตัวเองเนี่ยมีภูมิเท่าไหร่
ก็คือมาเช็คเล่นเล่นปรากฏว่าของแมททิวลิเดียแล้วก็ของคุณน้าเนี่ย
มีภูมิต้านทานที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวอืมเขาก็เลยเชื่อว่าการที่อ่า
ได้รับเชื้อมาก่อนแล้วมันอาจจะเป็นภูมิต้านทานเนี่ยเขาก็เชื่อว่ามันน่าจะเป็น
เรื่องจริง ล่าสุดวันนี้อิมอีชื่ออะไรนะเฟี้ยวฟ้า เฟี้ยวฟ้าวเป็นไงฮะ
ตอนนี้กี่โมงบ่ายสามโมงสี่สิบใช่ไหม กินไปแล้วนะยังไม่จบแน่ ไลฟ์สดกันแล้ว โอ้โห เดี๋ยวนะ
ดูเลยอะ ครับผม มีคนก็แชร์มาเยอะ สามโมงประมาณเนี้ย

แสดงว่าเขาพูดอย่างนี้ทุกครั้ง

พจน์อานนท์ส่งมาเรื่อยเปื่อย พจน์อานนท์บ้าๆบอ ไม่ได้พี่พจน์เขาก็อยู่ในช่วงแบบ เขาก็อยากส่งข่าวอัปเดตให้ เออ นึกว่าเดี๋ยว พจน์อานนท์กักตัวไป นางไม่กล้าออกจากบ้าน

ไม่ได้เจอใครแต่นางไม่กล้าออกจากบ้าน วันนั้นไปถ่ายรายการกับแกแกก็คงกังวลอยู่แหละแล้วเนี่ยว่า ไปตรวจอยู่แก แกไปตรวจแกไปตรวจ เพราะทีมงาน อ๋อเหรอนางอยู่แต่บ้านไง ไปตรวจแกก็ไปตรวจอยู่นะ กักตัวอยู่
รงพยาบาลเดียวกัน อืม นั่นแหละ อืมนะฮะ อะ สงสัยนางกลัวไม่

เฝ้าระวังตัวเองเช่นเดียวกับน้องน้ำชานะครับผม
ล่าสุดฮะเจ้าตัวครับใส่ชุดนี้ครับคุณผู้ชม
ใส่ผ้าเป็นภาพนะครับสวมชุดป้องกัน
งานนี้กลับไม่พ้นดราม่าครับเมื่อชาวเน็ตรายหนึ่งเนี่ย
ถึงชุดนี้เขาบอกว่าชุดนี้เนี่ยเก็บไว้ให้บุคลากรทางการแพทย์ใช้งานเถอะค่ะ
มันมากขึ้นราคาก็แพงขึ้นด้วย
โรงพยาบาลก็ต้องซื้อในราคาที่แพงขึ้นตามไปด้วยนะครับ
เพราะคนบันเทิงทำในสิ่งที่ไม่ควรทำกลายเป็นตัวอย่าง
คนธรรมดาเห็นแล้วคิดว่ามันจำเป็นก็ไปหาซื้อใส่กันโดยรู้เท่าไม่ถึงการ
งานนี้คนขายสบายไปแฮชแท็กไม่จำเป็นไม่ต้องทำอย่าหาทำนะครับ
ก็เข้ามาพูดในมุมของนะฮะจริงแล้วก็อยากให้บุคลากรทางการแพทย์เนี่ย
เก็บไว้ใช้มากกว่าที่แบบดาราจะเอามาสวมใส่แล้วก็มาโพสต์ลงไอจีกันนะฮะ
เขาสรุปกันมาโดยรวมพอสมควรเนี่ยเจ็ดจังหวัด
มีสิบคลัสเตอร์ที่ใหญ่น้องลองฟังคลัสเตอร์นะครับ
คลัสเตอร์ที่หนึ่งที่เชียงใหม่เนี่ยเป็นคลัสเตอร์ของค่ายอาสาของนักศึกษาเนี่ย
พบสามสิบสี่คนกระจายสิบสามจังหวัด
ของที่สองนครสวรรค์เป็นคลัสเตอร์ของสถานบันเทิงติดเชื้อเนี่ยสามสิบเก้าคน

กาญจนบุรีคลัสเตอร์ของกิจกรรมของโรงเรียน

แล้วก็มีที่สงขาเนี่ยมีสองคลัสเตอร์
คือคลัสเตอร์ผับที่หาดใหญ่ติดเชื้อสิบหกคน
แล้วก็คลัสเตอร์งานเลี้ยงรุ่นเนี่ยติดเชื้อ
แปดคนเขาว่าอย่างนั้นที่นครราชศรีมามีสองคลัสเตอร์
กลุ่มก้อนรับประทานอาหารในร้านเดียวกันที่อำเภอเมืองเนี่ย
ติดเชื้อสิบสี่คนแล้วก็กลุ่มสังสรรคาราโอเกะเนี่ย

นนทบุรีเป็นคลัสเตอร์งานสัมมนานะฮะบริษัทในรีสอร์ทเนี่ยติดเชื้อไปสิบเก้าคน
คืองานกิจกรรมรวมกลุ่มคนติดเชื้อเนี่ยยี่สิบคน

มีคลัสเตอร์งานบวชเนี่ยอีกสิบคน ซึ่งเขาบอกว่าที่จริงแล้ววันนี้กลุ่มผู้ติดเชื้อเนี่ย ครับ
อย่างที่บอกกาญจนบุรียี่สิบแปดคนสมุทรปราการกระบี่จันทบุรีชลบุรีเยอะพอสมควรนะฮะ

สำหรับคุณมาช่าวัฒนพานิชล่าสุดเจ้าตัวมีการโพสต์ข้อความตัดพ้อหลังถูกบูลลี่พร้อมรูปภาพ
ในส่วนที่เป็นหลักฐานพร้อมกับระบุบอกว่า
ที่คอยเข้ามาด่าพี่ช่าและครอบครัว
เงียบลงไปหลังจากที่พี่ช่าอดทนมาหลายปี
จนถึงจุดที่พี่ชาติเนี่ยตัดสินใจเข้าแจ้งความ
ให้ตำรวจไซเบอร์ช่วยสืบหาตัวคนร้าย
จนตอนนี้ทราบว่าเป็นใคร
แล้วก็ขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินคดี

การพิมพ์ข้อความที่ทำร้ายจิตใจอีกฝ่าย
ไม่ต่างจากการใช้อาวุธมาฆ่ากันทั้งเป็น

อย่าล้ำเส้นหรือสิทธิส่วนบุคคล
ทุกวันนี้เนี่ยเรื่องราวร้ายก็มากพออยู่แล้ว
หยุดการกระทำไซเบอร์บูลลี่ได้แล้ว

ตอนนี้เรื่องอยู่ในศาลเรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องอ้าวคุณแม่ค่ะ คฤหาสของคุณพี่เสร็จแล้วเหรอคะ ช่วงหน้าฮะ

เพราะว่าโซฟานี่ซื้อรถได้หลายคันนะฮะ

เดี๋ยว มาดูเดี๋ยว มาดู นะฮะสักครู่ เดียวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาครับไม่มีไม่มี ของปลอม ตาแดงอย่างเนี้ย ช่วงนี้ก็คือใส่แมสสลับกันกับเฟซ คืองง ไปหมดเลยเนี่ย พี่ใช่มีแต่น้ำพริกอะตาแดง ตานี้ตาใสอยู่เหมือนกุ้ง ยังยังครับ ผม อะไรนะตาแดงอยู่ไหมเนี่ย พออ่านไปถึงจุดนี้เอาใส่แมสแล้วละกันนะพี่นะอะไรอย่างเงี้ย รู้อะอ่านไปแล้วรู้สึกว่า
เนี่ยมีอยู่ไม่กี่คนที่อยู่กับฉันเพราะว่ามีอยู่แบบมีแต่ทุกคน

คนก็ไม่น่าจะเป็นหรอก แต่อีไม่กี่คนเนี่ยมันไปไหนกันมาหรือเปล่า อ่านไปอ่านมาเนี่ย พี่เอาจริงๆนะไม่ใช่แค่
พี่นะตอนนี้รถเมย์เชื่อว่าทุกคนที่นั่งดูเราอยู่รู้สึก

กันยังต้องใส่แมสนะคะก็คือแยกอยู่คนละฟอร์ไปก่อน จริงเหรอคนละตึก

ผู้ใหญ่เราบางทีเราก็
ไม่รู้ว่าบางทีคนที่เราไปพบเจอมาไปไหนอย่างที่บอกไปดังนั้นเราก็ต้องระวังบุคคลที่อยู่ในบ้านเราไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย นะครับ
ผมอะมาดู เรื่องราว ของ นี่ ไงฉัน มีพยานไท ม์ไลน์ฉันอยู่แต่บ้านอืม บ้านเสร็จแล้วเหรอ ไหนขอดู บ้าน หน่อย มา เรื่อง ราวของคฤหาสน์ของ มดดำ กันบ้างดี กว่า นะครับผมนะฮะคืบหน้าไปมากครับสำหรับนี่ครับบ้านหรูริมน้ำที่นนทบุรีนะครับของพิธีกรอย่าไปเขาว่าลือหาดโถ เธอ
ดำของเรานี่เอง เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเปิดให้แฟนๆเนี่ยได้ชมความอลังการรอบบ้านไปเป็นที่เรียบร้อย ล่าสุดครับเจ้าตัว

ภายในบ้านแฟนก็ได้ส่อง
แบบจัดเต็มอีกครั้ง ซึ่งจุดที่เป็นไฮไลท์คงไม่พ้นบริเวณห้องรับแขกนี่หรูหรา มาก นี่อันนี้อันนี้คือคือห้องที่อยู่ริมน้ำบ้านที่อยู่ริม น้ำเหรอ โอ้เคย ไปเคยไปถ่าย รายการกับพี่มดใช่ เมย์เคย ไป อ๋อไม่เมย์ไปตอนนั้นยังไม่มีเงินสร้าง เพิ่ง มาเพิ่งมามีเงินสร้างเนี่ยแหละ เพิ่งมา อือ ฮึ อ่าฮะ นี่ ดูสิ
รับโฆษณาที่ถามว่าทำงานขนาดนี้เพราะอะไรเนี่ย ของบ้าน แต่อันนี้เป็นไม้เก่าของที่บ้าน
เก่าไม้เก่าหมดค่ะน้องไม่ใช่ไหมมันมีเก่าอยู่แล้วแต่แค่เอามาทำสีใหม่ หลังนี้ติดริมน้ำเลยป่ะมด
ที่ตอนนั้นพี่เช้าไปมันยังเป็นโครงอยู่ ชั้นบนเป็นกระจกหมดเลยเพราะ เพิ่งมาเป็นบ้านที่ก่อสร้าง
กันจัดบ้านนึกออกป่ะ ทุกคนไปคือแบบไปจัดบ้านไม่มีใครจัดเป็นพ่อจัดไม่เป็นอยู่แล้วเราก็ต้องไปนั่งจัดบ้านกลัวกลัวกลัวกลัวเนี่ยที่นั่งนอยเจ็บคอแล้วตาแดงแล้ว ตาแดงแล้วเจ็บคอแล้ว อ๋อไปช่วย ตาแดงแล้วเหรอ ไปดีกว่าคุณผู้ชมดังนั้นช่วงนี้ดูแลสุขภาพนะคะออกไปไหนก็ใส่แมสล้างมือกันบ่อยๆสักนิดหนึ่ง
ถูกต้องนะครับผมวันนี้ไปกันก่อนนะฮะเจอกันวันจันทร์นะครับสวัสดีครับ